สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองสาวค่ะพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ในช่วงแรกนี้นะคะเรามาอัปเดตนะคะผลการตรวจชิ้นเนื้อของน้องน้ำตาล
ก็ได้ตรวจเอาชิ้นเนื้อบางส่วนนะคะบริเวณโพรงจมูกของน้องน้ำตาลเนี่ย
ไปทำการตรวจสอบ วันนี้ที่โรงพยาบาลศิริราช ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปริญญาสากิยลักษณ์
ผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและสวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์
ได้สรุปว่าสาเหตุที่ก่อให้เกิดอาการเลือดไหลออกมาทางจมูกของน้ำตาลจำนวนมาก
เกิดมาจากเนื้อเยื่อหลังโพรงจมูกไม่ปกติตรวจพบว่ามีลักษณะที่เกี่ยวข้องกับวัณโรค
ซึ่งปกติส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นที่ปอด แต่ในกรณีนี้เป็นวัณโรคที่เกิดขึ้นด้านหลังโพรงจมูก
ซึ่งนับว่าเป็นกรณีที่พบได้น้อยนะคะต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทั้งสองท่านบอกว่าจริงอาการลักษณะนี้สามารถรักษาได้ด้วยยา
หากตรวจพบเจออาการแต่กรณีของน้องน้ำตาลไม่มีการแสดงอาการให้เห็นมาก่อน
ทางแพทย์จึงแนะนำให้ทุกคนนะคะพยายามตรวจร่างกายสม่ำเสมอ
หากพบว่าร่างกายมีอาการผิดปกติคือจริงแล้วเขาบอกว่า
วรรณโรคเนี่ยมันติดกันง่ายมากก็คือติดกันทางเดินหายใจ คือ
ลมหายใจ ติดทางแบบละอองเสมหะต่างนะคะ
วิธีการสังเกตตัวเองก็คือดูว่าตัวเองมีอาการไอติดต่อกันเกินสองสัปดาห์หรือเปล่า
น้ำหนักลดหรือเปล่าเบื่ออาหารหรือเปล่าถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ
ให้รีบไปตรวจจะได้แก้ไขกันได้ทัน ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องของโรควรรณโรคในประเทศไทยเนี่ยคือไม่ได้มีการลดจำนวนผู้ป่วยเรื่องนี้กันไปเลย
แต่ว่าในเคสของน้องน้ำตาลเนี่ยคือเป็นเคสที่หายากมาก
แทบจะเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่หลายคนรู้จักโรควรรณโรคในเรื่องของโรควรรณโรคปอด
แล้วก็วรรณโรคนอกปอดนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
อย่าตระหนักให้ตระหนักแต่ไม่ต้องตระหนกไว้นะคะ
เพราะว่าวรรณโรคมันรักษาได้แล้วก็อย่างที่บอกไป
หมั่นตรวจดูสุขภาพร่างกายของตัวเองอยู่สม่ำเสมอ
และที่สำคัญถ้าเกิดว่าสุขภาพของคุณเนี่ยอ่อนแอกว่าคนทั่วไปอย่าอย่าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ ถ้า จำเป็น จริงๆ อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่อืมก็อย่างที่บอกไปแหละที่แน่ๆตรวจเช็คร่างกายตัวเองสม่ำเสมอนะคะแล้ว ก็ดูแลสุขภาพกินอาหารดี ค่ะเขาบอกว่าอย่า ไปอยู่ ในสถานที่ปิดอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าให้ใช้หน้ากากสวมใส่ไว้ตลอดอันนี้จะเป็นการป้องกันได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคุณค่ะ